คุณผู้ชมคะมีเรื่องเศร้าค่ะมีคุณลุงแล้วกันนะคะ
วัยห้าสิบเก้าปีคนนึงตั้งใจจะขุดหลุมฝังสุนัขตัวโปรด
คือสุนัขมันตายแกก็ไปขุดหลุมฝังปรากฏว่า
แกวูบค่ะอืมแกวูบแล้วก็ตกลงไปในหลุมอะค่ะ
เสียชีวิตเลยค่ะ ใช่ค่ะโอ้โห หลุมที่ขุดจะฝังสุนัขก็เหรอ
คือน่าเศร้าจริงนะครอบครัวบอกว่ามันคือความแบบสูญเสียซ้ำติดติดกันเลยค่ะ
เจ็ดโมงห้าสิบช่วงเช้านะคะตำรวจสพเมืองจังหวัดศรีสะเกด
แล้วก็กู้ภัยได้รับแจ้งมาว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ที่สวนท้ายหมู่บ้านในตำบลน้ำคำค่ะ
ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบศพของคุณลุงวัยห้าสิบเก้าปี
สวมเสื้อสีฟ้ากางเกงขาสั้นนอนหงายอยู่ปากหลุมนะคะ
ลักษณะหลุมเนี่ยเพิ่งขุดใหม่ใหม่เลยแล้วก็มีจอบขุดดินอยู่ใกล้ใกล้กันด้วย
แล้วก็มีผ้าห่อสุนัขพันธ์เล็กที่ตายแล้วหนึ่งตัว
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบโดยรอบก็ไม่มีร่องรอยการทำร้ายหรือการต่อสู้
เลยคิดว่าคุณลุงแกน่าจะเป็นลมวูบล้มลงไป
แล้วก็เสียชีวิตระหว่างขุดหลุม
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่สถานที่จัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมนะคะ
ได้คุยกับพี่สาวของคุณลุงผู้เสียชีวิตก็คือนางอิสรีข่ายทองค่ะ
พี่สาวบอกว่าไม่ติดใจกับสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าน้องชายมีโรคประจำตัวหลายโรค
มีอาการทางประสาทต้องกินยาหลายอย่างด้วย
แต่ที่น่าเสียใจคือมันคือการสูญเสียติดติดกันเลย
เพราะว่าไอ้เจ้าสุนัขที่อยู่ข้างที่น้องชายจะขุดหลุมฝังอะ
นั่นคือสมาชิกสุดรักของครอบครัวตัวหนึ่งเหมือนกัน
ชื่อว่าเจ้าบีบีเป็นสุนัขพันธิสุตัวนี้ค่ะเพศเมีย
เป็นตัวที่ทั้งบ้านเนี่ยรักกันมาก
สุนัขตายก็เสียใจแล้วกลายเป็นว่าต้องมาเสียน้องชายต่อไปอีกอะค่ะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ย พี่สาวเล่าให้ฟังว่าครอบครัวพาเจ้าบีบีไปหาคุณหมอ
เพราะว่ามันป่วยด้วยโรคมดลูกอักเสบแล้วก็ต้องผ่าตัด
แล้วมันไม่รอดนะคะแค่นี้คนในบ้านคือบางคนเขาเลี้ยงเหมือนลูกเหมือนหลานอะ
เขาก็เสียใจเหมือนคนในครอบครัวสูญเสียไปนะคะ
แล้วก็มาเจอเหตุการณ์นี้อีกพอไปรับซากสุนัขก็คือ
ศพของเจ้าบีบีเนี่ยมาจากโรงพยาบาลสัตว์ห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
กลับถึงบ้านพี่สาวบอกว่าเธอเองนี่แหละที่ไหว้วานน้องชายบอกว่า
ช่วยเอาร่างเจ้าบีบีไปฝังให้ทีนะครับแล้วน้องชายก็หายไป
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชายหายไปไหนก็คิดว่าเอออาจจะไปช่วยงานศพหรือเปล่า
เพราะว่ามีคนในหมู่บ้านเพิ่งเสียชีวิตเหมือนกันและน้องชายก็เป็นคนอัธยาศัยดี
มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วเวลาบ้านไหนมีงานบุญงานบวชงานศพอะไร
น้องชายก็จะไปช่วยเสมอเสมอค่ะน้องชายก็เลยเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านด้วยนะคะ
แต่ว่าเขาเนี่ยในบรรดาพี่น้องคือเขาอยู่เป็นโสดไม่ได้มีครอบครัว
ก็จะช่วยดูแลพี่ช่วยงานร้านขายก๋วยเตี๋ยวช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ
คิดเลยจริงว่าน้องชายจะมาเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ

ที่เสียชีวิตที่ว่าลงในบ่อบำบัดน้ำเสียอะไรนะ อ่าไอ้ดากี้อะ อ่า ครับ อืมอืม
มันตายก็เลยคิดว่าโอ๊ยป่านนี้ไปอยู่บ้านงานเขาแล้วแหละอืม
พี่สาวทางนู้นก็ว่าอยู่บ้านดากี้แต่ทางทางพี่สาวใหญ่นี่ไม่รู้ว่ามีคนตาย
ก็คิดว่ามันเป็นอะไรว่ามันห่วงดูหนังหรือไง
มันถึงไม่ยอมขึ้นมาเอาค่าจ้างฝังหมา นี่ค่ะ ครอบครัวก็ตัดสินใจตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่ศาลาวัดเลียบบูรพารามที่ตำบลเมืองใต้นะคะ สวดอภิธรรมหนึ่งคืน แล้วก็จะประกอบพิธีฌาปนกิจวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย ครับ ครับ